ทีนี้พาไปดูบรรยากาศสงกรานต์ค่ะที่ถนนข้าวสารนะคะ
ถนนเข้าสารคุณแจ๊กกะรีนเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่ง
ไปสัมภาษณ์ฝรั่งถามเขาแล้วว่า
ซึ่งไม่เกี่ยวกับงานสงกรานไปถามเขาว่ามีแฟนหรือยัง

ยังอยู่ที่นั่นเดี๋ยวติดตามติดตามบรรยากาศจากคุณแจ๊กกะรีนนะคะ ยังอยู่ถนนข้าวสารอยู่อีกเหรอ
รายงานสดมาจากถนนเข้าสารไปดูบรรยากาศกันค่ะ
วันนี้แม้อากาศจะร้อนอบอ้าวแต่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติยังเดินทางมาเล่นน้ำแบบแน่นพื้นที่
ส่วนสีสันสงกรานต์ข้าวสารก็ยังมีสาวและชาวต่างชาติ
ออกมาสาดน้ำจนลืมร้อนเลยล่ะค่ะ

สวัสดีค่ะ นี่แต่งเป็นอะไรบ้างคะเนี่ย สวัสดีค่ะ
คล้ายกันตาเฉียวหัวฟู

โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมอย่างเข้มงวดค่ะ
รวมไปถึงได้มีการสั่งปิดดนตรีในช่วงบางช่วงเวลาด้วยนะคะ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะเผยว่าได้มา
ส่วนเรื่องการดูแลความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่

ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวโดนกรีดกระเป๋าไปเยอะนะคะ
แต่ยังไงก็ตามก็ได้มีการออกมาเตือนนะคะให้ระวังมิจฉาชีพตลอดทั้งคืนนี้ค่ะ
แต่ที่เห็นได้ชัดค่ะวันนี้ค่ะบริเวณรอบนอกนะคะในช่วงกลางวันค่ะ
เทศกิจสั่งห้ามอาหารริมทางเพราะกีดขวางการจราจร
ค่ะ และนี่ก็คือถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
สำหรับสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารโอ้โหที่สุดท้ายนี่จัดหนักจริงๆนะคะ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวก็จริงมีเวลาประมาณสี่สิบห้านาทีสามสิบนาทีรีบมานะคะ
แต่ถ้ามาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะคะ
แต่ว่าก่อนไปค่ะแจ๊กกะลีนขอคืนหน่อยนะคะเจอหนัก

นี่ how how are you today? I'm good, yourself? Yeah, so Yeah, นึกว่า นึกว่านางงามเดี๋ยวไปยิงก่อนแล้วกันนะคะแจ็คกะลีนไทยรัฐทีวีนะคะ รายงานจากถนนข้าวสารค่ะ สวัสดีค่ะ From Canada. Canada's in the house. ค่ะ

ก็บรรยากาศสนุกสนานส่งท้ายที่ถนนข้าวสาร